ไปดูเพชรชบุรีเมื่อวานนี้เรือหางยาวมาแล้ว
น้ำท่วมเยอะวันนี้ไอเดียใหม่เจสสกีมาเลยค่ะคุณผู้ชม
มาได้แต่อย่าสวนทางและขับเร็วแบบนี้
มาขนาดนี้แล้วเร็วด้วย ต้องโอ้โหจริง ค่ะ โอ้โหนะ เออ
แล้วก็อีกหน่อยมีบานาน่าโบ๊ทมาด้วยไหม
โอ้โหคิดว่าจะร่าเริงเกินไป
ร่าเริงเกินไปแต่ว่าอันนี้คือเข้าใจแหละว่าตอนนี้ชาวเพชรบุรีก็น่าจะเครียดอยู่พอสมควรนะคะ
แต่ว่าก็ถือเป็นสีสันที่อันตรายด้วย
ใครเครียดแต่ก็อันตรายด้วยแต่ว่าอย่างน้อยคนในคลิปก็ยังหัวเราะกันอยู่นะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์แล้วก็พูดถึงมากในสังคมออนไลน์จาก เฟซบุ๊ก ชื่อว่าการนิธิมีสิริค่ะ
นำเรือเจสสกีออกมาขี่บนถนนที่น้ำท่วมอย่างสนุกสนานนะคะ
ขณะที่ถนนเลนข้างก็ยังมีรถบรรทุกแล้วก็รถตู้วิ่งอยู่อย่างช้าค่ะ
ผู้โพสต์ระบายสั้นๆ บอกว่าท่วมดีนัก จัดไปงดดราม่าเครียดพออยู่แล้ว
ล่าสุดก็มีผู้เข้าชมสูงกว่า หนึ่งแสน ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็มีผู้ใช้สังคมออนไลน์ออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งก็เห็นใจที่น้ำท่วมอีกส่วนหนึ่งก็มองว่าเป็นการคลายเครียดค่ะ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังเจ้าของร้านเจริญยนต์เพชรบุรีเจ้าของคลิปวิดีโอค่ะ
ก็เปิดเผยว่าคลิปนี้ในถ่ายที่หน้าร้านริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาลงใต้ฝั่งขาลงใต้นะคะ
ซึ่งน้ำเนี่ยท่วมตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาตอนนี้สูงประมาณห้าสิบเมตรแล้ว
เจสสกีที่จอดอยู่ในร้านเนี่ยลอยออกมาก็เลยนำออกมาขี่เล่นค่ะ
ลอยออกมาเอง ออกมาขี่เล่น แล้วถ้าตัวใช้งาน
ใช่ ถ้าน้ำยังไม่ลดเนี่ยก็คงต้องใช้เจ็ตสกีแทนรถยนต์ไปก่อน